เขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยมีบาดแผลถูกแทง
ก็เลือดไหลออกมานะแต่ไปนอนสภาพแบบหมดแรงแล้วอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วกลายเป็นว่าญาติเขาก็ตกใจสิเอ้าไปเกิดอะไรขึ้นไปโดนใครแทงมา
ถามอะไรยังไงก็ไม่ยอมตอบแล้วญาติเห็นแบบนั้นก็รีบก่อนเลย
อะงั้นเดี๋ยวรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประสานกู้ภัยค่ะ
รับตัวระหว่างทางกันเลยนะคะทีนี้เนี่ยนายคนนี้นะคะคือทราบชื่อต่อมาคนเจ็บ
ก็คือนายวิวัฒน์หรือทัศน์ศรีอายุสามสิบเจ็ดปีหรือว่าในหลังนั่นเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ตัวนายวิวัฒน์คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ตอนนั้นเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะญาติเนี่ยที่มากับรถกู้ภัยก็บอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้
ญาติก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยว่านายวิวัฒน์เนี่ยไปถูกทำร้ายมาได้ยังไง
จากไหนแล้วใครเป็นคนทำรู้แต่ว่ามาเห็นเขาเนี่ยนอนหมดสติอยู่หน้าบ้านแล้ว
พอรู้ว่าอ้าวบาดเจ็บนี่ก็เลยรีบกันส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะพนักงานสอบสวนของสภอ่าวนางค่ะ
บอกว่าไปดูอาการบาดเจ็บของนายวิวัฒน์แล้วล่าสุดเขาพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แล้วตำรวจพยายามถามอะแต่ไม่ยอมให้การอะไรกับตำรวจถึงสาเหตุที่ตัวเองถูกทำร้ายเพราะอะไรแล้วใครเป็นคนทำ
ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หลังบ้านนะคะที่อยู่ในพื้นที่บ้านวังน้ำเขียวนั่นแหละค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนคนเจ็บส่วนคนก่อเหตุรู้แต่เพียงชื่อเล่นว่าชื่อในเอียด
อายุ ยี่สิบ ปีเศษนี่คือสิ่งที่ตำรวจได้ทีนี้ทางตำรวจก็เลยบอกว่าสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยรู้มาได้แค่ว่าตัวคนเจ็บนายวิวัฒน์เนี่ยยืนอยู่หลังบ้านเพื่อน
อยู่หมู่บ้านเดียวกันแท้ๆในเอียดเนี่ยก็รู้จักกันดีเป็นเพื่อนกันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็ถามตัวนายวิวัฒน์
เอ้ยมึงเอาไงคนเจ็บตอบกลับไปได้ทั้งนั้นหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการชกต่อยกันในเอียดมีมีดพกสั้นค่ะแล้วก็เลยแทงใส่นายวิวัฒน์ไปจนบาดเจ็บนั่นเองก่อนที่เขาจะหนีไป
ปมก่อเหตุถามว่าเกิดอะไรอะแล้วทำไมถึงต้องมาแทงกันไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า วิวัฒน์ไม่ยอมตอบตำรวจแต่อย่างใดตำรวจเลยคาดแบบนี้สงสัย ถ้าไม่ยอมบอกแบบนี้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวที่น่าจะเป็นเรื่องสิ่งผิดกฎหมายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอหายดีก่อนต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีก